จากจบสัปดาห์แรกของการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพัน
ทำให้เกมต่อไปนะคะที่มีคิวจะบุกไปเยือนเมืองทองยูเนเต็ดได้รับความสนใจค่ะ
แต่ว่าล่าสุดก็มีรายงานออกมานะคะว่า
มีคิวบุกไปเยือนเมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับที่สองวันเสาร์นี้ค่ะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
แต่อย่างไรก็ตามนะคะก่อนหน้านี้แฟนบอลของทั้งคู่เคยมีประวัติการกระทบกระทั่งกันหลายครั้ง
อย่างเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสี่ นะคะ ทั้งสองทีมถูกตัด เก้า คะแนน
จนทำให้กองเชียร์ของทั้งคู่ถูกห้ามเข้าสนามทุกนัดที่พบกันในซีซั่นที่แล้วค่ะ
ซึ่งล่าสุดก็มีรายงานออกมานะคะว่าผู้นำกองเชียร์ของการท่าเรือ เอฟ ซี ก็
เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายหรือว่าปัญหาซ้ำรอยเดิมค่ะ
ก็ทำเรื่องขอไปที่มาดามแป้งหรือว่าคุณนนท์พันธ์ล่ำซำประธานสโมสร